ผมอ่านข่าวแล้วผมก็จับสังเกตได้นะ
ถ้าผัวเมียนั่งกินเหล้ากันเมื่อไหร่เนี่ยนะ

เหล้าพอเมาได้ที่ทะเลาะกันสิครับ
ภรรยาเนี่ยเอาหินทุบหัวสามี

ทุบจนสามีเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าตัวบอกว่าก็จะไม่ทำได้ยังไงอะ
ก็สามีตีก่อนผัวตีก่อนว่างั้นอืม
ตำรวจสภเวียงหนองล่องนะครับเข้าตรวจสอบเหตุว่ามีคนฆ่ากันตาย
ที่บ้านเลขที่ห้าทับหนึ่งหมู่บ้านดงหลวงตะบนวังผาง
อำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนครับที่ลานข้างบ้านเจอศพท่านนี้ฮะ
นายนิกรวีระวงอายุสามสิบเก้าปีหัวเขาเนี่ยถูกทุบด้วยอิดบล็อกครับ
นะฮะเลือดนองเต็มเลยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
สอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนางสาวสุชาดาชัยยาอายุสี่สิบปีครับ
เป็นภรรยาของผู้ตายนี่แหละก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ชวนกันดื่มเหล้าครับ
เมาได้ที่เมาได้ที่แล้วทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
หลังถูกจับกลุ่มนางสาวสุชาดาอ้างว่าถูกนายนิกรทำร้ายก่อน
ก็เลยเอาหินมาทุบศีรษะจนผัวเสียชีวิตไป
จากนั้นเธอขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปอยู่บ้านญาติครับที่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่
แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจตามมาจับได้ครับ นางนิตยาวินันอายุหกสิบปี
เป็นแม่ของผู้ตายเล่าบอกว่าก็คู่นี้ก็ชอบกินเหล้า
แล้วก็ทะเลาะกันเป็นประจำนะฮะวันเกิดเหตุเนี่ยเห็นลูกชายนอนอยู่ที่ลานข้างบ้าน
เห็นไกลไกลก็นึกว่าเมาหลับ เอ๊ะเมาหลับนานจัง
แม่เดินไปเรียกเดินไปปลูกอ้าวไปเจอลูกเสียชีวิตซะแล้วครับ
เขาพิษกันมาได้แล้วก็เขาก็ไปเข้าในห้องอย่างนี้แล้วเขาก็เงียบไป
แต่คืนเขาก็นึกว่าเขาพิษก่อนมันเงียบไปเลยอะ
เจ้าบ้านเจ้าจองบอกว่าวันนี้มันเงียบแต่เขาก็ว่านะ
พอแม่เข้ามาเจอศพเลย เออ มาลูกกัดมาแต่เจ้าอย่าปล่อยมันศพ

อาจารย์มันนอนนะประพูนประพูน

นางพิสมัยมหาวันอายุห้าสิบแปดปี
เป็นเพื่อนบ้านเล่าเหมือนกันนะฮะ
ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันเนื่องจากฝ่ายชายเนี่ย

ไปขโมยมือถือของเจ้าของร้านค้าร้านหนึ่ง

คราวนี้ฝ่ายสามีเนี่ยเอาไปคืนเจ้าของ
คิดว่าสาเหตุนี้แหละทำให้ทะเลาะกัน

มีปากเสียงจนฆ่ากันตายในที่สุดครับลองฟังดูฮะ
เมียมันนะกะ ครับ มาเป็นลากของเป็นแม่ ลากโทรศัพท์ ลักอะไรครับ
แล้วกับผัวมันหันก็ใส่มันก็เอาไปคืน พอไปคืนปุ๊บ มันมันแบบพอใจมาก
กินเอาไปคืนนี้อย่างนี้ค่ะมาโบ๊กก็เลยพีตัวกัน
เลยบุ๊กเหมือนกัน หันหันกันก็คือตั้งแต่ว่าตั้งแต่คืนไปได้ครับ คืนตะบานั่นกับตะบาไม่แรงอะ อ๋อแฟนเป็น
เอาไปคืนแต่ว่าแมลงเลย เออไอ้ไอ้ผู้ใจนี่นะไอ้ตัวเตี้ยวใจนะเอาไปคืนให้เปี้ยนว่าเอาไป

ส่วนใหญ่ก็เรื่องที่ไม่เคยคุยกันก็หยิบมาคุยกัน
พอเป็นปมทะเลาะกันแล้วพอมันมีฤทธิ์ของเหล้าอยู่ด้วย